เพื่อนเพื่อนหวังดีคนทำเพื่อนเราใช่ไหมตามไปครับ
ตามไปถ่ายรูปหน้าคู่อริเอาไว้ได้ครับ ค่ะ

มึงเก่งมึงอย่าหนีดิ

มุดปราการอีกแล้วนะครับไม่ได้เป็นช่วงที่นักเรียนวิทยาลัยเทคนิคนะครับ

ขี่จักรยานยนต์ไล่นักเรียนอีกสถาบันเพื่อตามถ่ายคลิปหน้า
ใช้ปืนจ่อศีรษะแล้วก็ใช้มีดฟัน

จนรถเนี่ยเสียหลักนะครับพุ่ง
พุ่งชนราวเหล็กบาดเจ็บสาหัสไปสองราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เอง
นี่ฮะตอนที่หักมอเตอร์ไซค์หลบแล้วล้มคว่ำไป
นายเอนะครับอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นปวชสองเล่าเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะกลุ่มของเขาหกคนชายสี่หญิงสอง
ขี่มอเตอร์ไซค์พาเพื่อนเรียนสถาบันเดียวกัน

จากนั้นก็พากันขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ไม่ได้ไปขี่ก่อกวนใครเขาอ้างแบบนั้น
บอกว่าระหว่างทางไปเจอกับกลุ่มนักเรียน
จากสถาบันคู่อริสามคน
นั่งซ้อนท้ายกันมาลักษณะคล้ายจะมาดักรอนะครับ
พวกเขาเนี่ยนะฮะเห็นท่าไม่ดีนะครับ
แต่ก็ถูกพวกนี้เนี่ยตามประกบ
จากนั้นเนี่ยกลุ่มนักเรียนคู่อริก็ตะโกนท้าทาย

กลุ่มคู่อรินะครับคนที่นั่งกลางชักปืนออกมา
ทำท่าจะยิงที่หัวของเพื่อนเขา
ส่วนคนที่ซ้อนท้ายชักมีดออกมาทำท่าจะฟัน
เพื่อนของเขาทั้งสองคนที่ขี่จักรยานยนต์อยู่คันเดียวนะฮะ
เอียงตัวหลบเอียงตัวหลบคราวนี้รถเสียหลักเลย

หน้าโรงเรียนในเรือได้รับบาดเจ็บสาหัสไปทั้งคู่

ขี่มอเตอร์ไซค์หนีมุ่งหน้าไปทางสำโรง
เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะฮะ
คือแล้วไปใช้มือถือถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ซึ่งจำได้ว่าผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอีกแห่งหนึ่ง
ตอนนี้อาการของเพื่อนถือว่าสาหัสนะครับสะโพกหัก

ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกระเพาะปัสสาวะแตกนะฮะ

ผมไม่เคยครับแต่เพื่อนผมมาเคยครับ
ไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวครับ น่า

แต่เพื่อนเราเคยเคยเคยเป็นอริกับเขา
ใช่ครับเพื่อนแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มหกคนนี้ครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสมุทรปราการ
ท่านบอกว่าได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะครับ
ขณะที่นักเรียนทั้งสามคนที่ปรากฏในคลิป
ที่เป็นผู้ก่อเหตุนั้นก็มาที่โรงพักเมื่อวานนี้

ไม่ได้เอามีดไล่ฟันแต่เจอกันโดยบังเอิญ
ทำให้ผู้บาดเจ็บตกใจแล้วขี่รถหนีเองล้มเอง

ทำประวัติทั้งสามคนเอาไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยตัวไป

มาสอบสวนพร้อมสหวิชาชีพอีกครั้ง
เพราะว่าทั้งหมดเป็นเยาวชนครับ